โอเคนะคะ

มาแล้ว
คุณผู้ชมได้ยินเสียงแว่วๆของพี่ศรีก่อนหน้านี้ไหม
คือว่าเรากลัวไงคือเราเป็นคนขี้กลัว
เรากลัวความสูงเรากลัวอะไรที่มันที่มันแบบโลดผล
ก็เลยบอกว่านุ้ยช่วยอธิบายหน่อยดิพี่กลัวปลากลัว
ปลากลัวน่ากลัวยังไงไม่น่ากลัวเป็นการออกกำลังกายแบบใหม่
ที่สาย extreme เนี่ยบอกเลยว่าอันนี้ฮิตมาก
ที่นุ้ยเนี่ยชอบปอนเพราะปอนเป็นสาย extreme แล้วก็ free running มาก่อน
ใช่ แล้วเผอิญว่าหยุด free running ปุ๊บเนี่ย

ปอนจะต้องหันกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งสำหรับการเล่นปลากัวนี้

เธอแม่เขาจะมาว่าฉันไหม ไปว่า
ไม่ว่าแต่จะไม่มีข้าวเหนียวมะม่วงส่งให้แล้ว
อุ้ยเดี๋ยวซื้อก็ได้ อร่อยด้วยอาจารย์มริกา
อ้าวนี่แหละ parkour อันนี้หลายๆคนบอกว่า เฮ้ย มันคล้ายๆ free running นะ
ที่เห็นแบบว่าเอ่อกระโดดไปกระโดดมาวิ่งวิ่งข้ามตึกไปนู่นมานี่อย่างเง

ใจชอบ เพราะว่าติดตามน้องอนันต์อันวา โอ้โห ลื
ลื่นระวังจะลมนะลื่นลื่นมากไปไม่ดีนะลื่น

งั้นที่นี่เลย

Parkour มีความคล้ายคลึงกับ free running
ต้องมีอุปกรณ์ไหม ไม่ต้องมีมีแต่ตัวแล้วก็พละกำลังกล้ามเนื้อล้วนๆเลยพี่
อยู่ดีๆก็กระโดดม้วน กระโดดม้วน ตัว แล้วก็ใจกล้า เนี่ย ไปในทุกที่เลยพี่ เนี่ยกระโดดไปแบบเขาจะมีจังหวะแบบกระโดด

คือใช้ใช้ไหวพริบณเวลานั้น
ในการที่ว่าเฮ้ยเราจะวิ่งตรงนี้ไปตรงนี้ต่อ
กระโดดไปตรงนี้แล้วก็ปีนข้ามตรงนี้

น้องหรือว่าหนูหรือผู้ปกครองที่ดูอยู่เนี่ย

ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเห็นภาพแล้วก็ไปกระโดดอย่างนี้เลยไม่ได้

จะต้องมีการฝึกซ้อมแล้วก็รู้จังหวะพอสมควรนะ

นี่เออ เอาไปกระโดดแทมโบลีนเพื่อที่จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อก่อนเนาะ เอาหน่ะนอนน้อยเลี้ยงลูก
ใช่ แล้วก็มา เออแล้วก็มาเล่นอันนี้ได้ ให้แข็งแรง

ข้อตรงข้อต่อของเขาต้องได้ แต่ว่าปากัวเนี่ยเขาจะเพิ่มเรื่องของการตีลังกาเข้าไป อ๋อ
ก็ต้องคือฝึกฝนอยู่ในความระมัดระวังปลอดภัยด้วยนะ

เรากลัวไงเราขี้กลัวเราก็เลยแบบถ้าสมมติลูกหลานเราเล่นอย่างนี้เรา เพราะอย่างนี้นะ

กว่าเขาจะเก่งเขาก็หัวล้างข้างแตกอะ

ขอให้ลูกชายคอแข็งและเดินได้ก่อน

เขาใหญ่ตอนนี้อากาศเย็นมากแล้วก็เย็นอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ

ตึกเขาสวยนะเนี่ย อื ถ่ายรูปสวยมาก
อันนี้คือเป็นหนึ่งคือที่เขาใหญ่มีอีกหลายที่
ใช่แต่เรานำมาเสนอแบบหนึ่งที่เท่านั้นเอง
ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีแบบที่อื่นที่พักอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็บอกมาได้ แต่ ถ้าเกิดจริงๆใกล้เขาใหญ่นุ้ยชอบไปดารา เออ
เอ่ออะไร ไม่ใช่ดาราเทวี อันนั้นเชียงใหม่
เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีข้อมูลอีก อุ๊ย

อีกเอาเดี๋ยวค่อยบอกเอาที่ต่อไปก่อน
เขาค้อเออดาษดารีสอ

ใช่เขาจะมีพันไม้ด้วย
คือถ้าเกิดช่วงธันวาเนี่ยเขาจะมีการจัดงานดอกไม้ด้วย
เงียบสงบ จ้ะ ชัวสวยมาก อืม

เขาค้อนี่ก็เหมาะกับเอ่อครอบครัวนะคะ เขาค้อเบเบ
เป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็นรีสอร์ทนะคะ เป็นจุดที่มองเห็นวิวหมอก
คือเขาบอกว่านอนเคียงหมอก

เปิดม่านตอนเช้าเนี่ยเนอะเห็นหมอกเลย อะแล้วก็ถ่ายรูปมาสวย มากอืม อุ๊ย

เขาค้อก็มีอีกหลายที่เลยแล้วก็มีจุดชมวิวหลายๆที่ที่ให้ไปชมด้วย
แล้วก็ถ่ายภาพสวยงาม

เชียงใหม่ก็มีหลายที่แต่ว่าที่อยากจะแนะนำนะคะ คือสวนสวรรค์รีสอร์ทค่ะ
เป็นรีสอร์ทที่เหมาะกับการพักผ่อนของครอบครัวเลย
ท่ามกลางทิวเขาอยู่กลางทิวเขาเลย
กิจกรรมก็มีหลายอย่างนะคะพายเรือก็ได้

แล้วก็ทำสปานวดเปิดประตูลมกัน
แล้วก็อีกอีกหนึ่งอย่างของรีสอร์ทนี้

ไม่ใช่คือว่าเขามีความเป็นธรรมชาติเขาสูงมากไง

จะไปเป็นครอบครัวก็ได้หรือจะไปกันคู่ก็ได้
หรือว่าจะฝากลูกหลานเอาไว้กับปู่ย่าก็ได้ตายาย
แล้วก็ไปกันสองคนพ่อแม่ก็ได้
หรือจะพาพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปกันครบทั้งครอบครัว
แต่ก็เช็คคิวกันใครว่างตรงไหนไปตรงนั้น
ไปต่อจากเชียงใหม่ไปเชียงคานกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ที่ นับดาวริมภูรีสอร์ท

เขาบอกว่าเหมาะมากกับครอบครัวเพราะอะไร เพราะว่าเขามีกิจกรรมเยอะภายใน
ภายในรีสอร์ทของเขาเนี่ยนะคะเขามีฟาร์มแกะ เขามีสวนสตรอเบอรี่ อ่าพาหนูๆเนี่ยไปรับเอ่อธรรมชาติเนี่ยแล้วก็หมอกก็มีด้วย แล้วก็ได้ทำทำกิจกรรมเยอะแยะ อืม จ้ะ
บจองกันเพราะว่าเชื่อว่าที่พักแบบนี้

ต้นกล้วยไม้สวยๆก็ไปที่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ได้นะคะ
ไล่ของพี่เอ เปิดไหม เปิดให้ดูไหมพี่ เปิดให้เข้าชมไหม? ของลุง เอ
ปิด เปิดบางทีรั้วข้างหน้าบ้านอะ

นั่นคือบรรยากาศดีจริง ๆ คือเท่าที่พี่เห็นนะ
ไอ้ที่ชวนไปเนี่ยเพราะว่าเขาจะไปกางเต็นท์
ไปกางเต็นต์กันหน้าอำเภอช่วงใกล้ๆปีใหม่

ไปกางเต็นท์อยู่หน้าอำเภอเขาไม่ได้ไปประท้วงใช่ไหมพี่?
ไม่ก็คือหน้าอำเภอเขาจะมีลานไง
ก็มีงานข้าวหลามบับตระปับปะปาระปะปะปะปาราราปะแปรปลาปลาปลางานงานข้าวหลามทุกปีช่วงคริสต์มาส และอีฉันก็จะต้องไปช่วงนั้นนอนเต็นท์แล้วก็โอ๊ยเดี๋ยวก้องห้วยไร่มาป้าป้าเสร็จก้องห้วยไร่วิ่งมาป้าป้าป้าป้าป้า สาบานว่านี่อำเภอน้ำหนาว กลางวันก็อยู่สงบดีแฮงก์อะกลางวันแฮงก์กลางคืนดีดสุดเพดานเลยลำโพงลำโพง สนุกสนานมากก็เลือกเอาตามที่
ชอบนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมวางแผนแล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนั่นเอง จ้ะ

ใช่ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ายังมีเรื่องราวเด็ดๆมาฝากกันด้วย
แล้วก็ใครที่ชื่นชอบแบบว่าของหวานที่มี
เออต้องติดตาม เออสัปดาห์